ลูกไปเลี้ยงคืนได้ไหมอยากได้

โอ้น่ารัก นะ

อ๋อนี่ของคุณแอมหน้ายี่สิบห้าวันนี้เลยมีเลยค่ะของคุณพี่อยู่ในหน้า

หลังจบความรักมาหกปีนะฮะกับแฟนสาวคุณหยกนะครับ

คุณแอมพีรวัตรนะชื่อใหม่นะพีรวัตรเนี่ยนะ

ที่โครงการจัดสร้างพระพุทธศิรินะครับ

นะฮะหลังจากนั้นก็ได้มีคนไปถามนะครับ
บอกว่าหยกเนี่ยบอกว่า
คุณแอมเนี่ยโทรไปเตรียมใช่ไหมนักข่าวถาม
ผมขอจบตรงนี้นะครับไม่มีอะไรจะพูดแล้ว

หลังจากนี้โฟกัสเรื่องงานอย่างเดียว
หลังจากวันนั้นไม่ได้คุยหรือติดต่อคุณหยกเลยเหรอ
ผมไม่พูดถึงเรื่องนี้แล้วมันน่าจะจบไปแล้ว

เอาเป็นว่าทุกคนเจ็บช้ำกันหมดผมก็เจ็บช้ำมากแล้ว
ตอนนี้ผมตั้งใจทำงานแต่งกับงาน
อย่างที่บอกนะครับทุ่มเทกับงานอย่างเดียว

ที่ไม่อยากพูดถึงเนี่ยเพราะอะไร

จบลงไปด้วยดีแล้วครับและไม่พูดแล้วครับ

โอ้โหใส่อารมณ์ อาจจะไม่ได้ตวาดอย่างนี้เขาอาจจะพูดดีๆก็ได้

ไม่กลัวว่าเราจะโดนมองเป็นอย่างที่หยก

เราจะไปพูดถึงมันอีกทำไมในเมื่อมันจบไปแล้ว
จะทำจะเตรียมมันก็เป็นเรื่องปกติ

ถ้าเอามาพูดอีกก็เป็นการต่อความยาวสาวความยืดครับ

อยากขอโทษใครที่ทำให้เราผิดหวังหรือเปล่า
ผมต้องขอโทษครอบครัวผมครับคุณพ่อคุณแม่คนที่ผมรัก

แต่ว่าลองมาเจอแอมคนนี้ใหม่กันแล้วกันนะครับ

แต่ทีนี้ กันไม่พูดก็ดีแล้วนะ

ผมถึงบอกความจริงคือความจริงเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์
ผมจะบอกทุกคนที่รอผมอยู่เดี๋ยวเจอกันนะครับ

แล้วเสร็จแล้วเนี่ยมันก็จะมีการแสดงของกลุ่มนั้นกลุ่มนี้เนี่ย

พอถึงพอถึงแล้วมันก็ชอบมาแซวดิฉันนะ

นี่นั่นต่างนานาเขาเข้ามาคอเคลียร์อะไรวุ่นวาย

แต่เขาก็ไปเช็คอินที่พัทยาเหมือนกับน้องเกาะพีพีเหมือนกัน
เช็คอินนี่คือหมายความว่าเขาไปลงอินสตาแกรมใช่ไหมฮะ
แล้วก็ขึ้นว่าสถานที่ว่าเขาอยู่พัทยา
ปรากฏว่าน้องพีพี ก็อยู่พัทยา

เขาไปถ่ายละครอย่างนี้ คนก็เลยเอามามาเหมือน
กับมาแมทกันแล้วก็เข้าไปโจมตีอีกว่า

เสร็จได้สักประมาณสามทุ่มเองมั้ง

งานเนี่ยเขามีไปจนกระทั่งนื่นเลย

บางคนหนีภรรยาไม่ใช่หนีสิ

ไปเข้าสัมมนาครั้งนี้
แล้วปีที่แล้วภรรยาไป

พอทำการแสดงอะไรเสร็จปั๊บ
ทุกคนก็นัดแนะกันออกไปเที่ยว

แล้วคุณแอมคุณแอมอยู่ไหม ออกเหมือน ไม่อยู่

เดี๋ยวต้องไปตามดูซิว่าพี่ม้าไปงานอะไรที่พัทยามา

อุ๊ยจริงเหรอ อ๋อ อ๋อ

คุณผู้ชมอยากบอกมากเลยแต่พูดไม่ได้จริง

เพราะเขียนชื่อยังเขียนกันผิดเลยเอางี้